ส่วนที่สุพรรณบุรีน่าจะร้อนนะคะเพราะว่าเกิดไฟไหม้

เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ตำหนักร่างทรงพ่อปู่ต้นแคร์ที่สุพรรณบุรีค่ะ
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
มีรถดับเพลิงจากอบตดอนมะสังอบตไผ่ขวางแล้วก็เทศบาลตำบลโพพระยานะคะ
ที่เข้ามาช่วยกันดับไฟที่โหมไหม้ตำหนักพ่อปู่ต้นแคในตำบลนอนมะสัง
ต้นเพลิงอยู่ที่ชั้นสองของบ้านค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ความเสียหายคือห้องพระเนี่ยเสียหายทั้งหมดเลย แต่เคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะ นางสมานป้อมสถิตเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่า บนชั้นสองเนี่ยเป็นตำหนักร่างทรงพ่อปู่ต้นแค โดย
ทรงก็คือหลานชายค่ะแต่ช่วงเกิดเหตุหลานชายไม่อยู่
ไปหาเพื่อนที่จังหวัดกาญจนบุรีก็มีแค่เธอกับน้องสาวที่อยู่ชั้นล่างของบ้าน
น้องสาวเนี่ยเห็นควันออกมาที่หน้าต่างก็รู้สึกเอกใจแล้วขึ้นไปดู
ไฟไหม้แล้วค่ะรีบตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วย
แล้วก็แจ้งดับเพลิงมาช่วยทันทีเลย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุน่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าพัดลมเพดานเนี่ยถูกไฟไหม้จนหลอมละลายอยู่เลยนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตอนนี้เข้าตรวจสอบหาสาเหตุแล้วค่ะ